มีข่าวซึ่งเป็นเหตุระทึกให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหลายข่าวเลยในช่วงนี้นะครับ
เหตุแรกเป็นเหตุพี่น้องเกือบฆ่ากันตายนะคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีอาวุธทั้งคู่
คือน้องเนี่ยนะคะมีมีดพี่ชายมีแฉลงค่ะ
แล้วสาเหตุที่ทะเลาะกันมันเกิดจากการที่น้องเนี่ยทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็เลยโทรศัพท์ไปปรึกษาพี่ชาย
พอพี่ชายมาหาเท่านั้นแหละน้องเข้าใจผิด
คิดว่าพี่ชายเข้าข้างเมียไม่เข้าข้างตัวเอง
ก็เลยทะเลาะกันจนบาดเจ็บนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยตำรวจสพบ้านฉาง
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทะเลาะกันที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ
อยู่ที่พื้นที่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ตอนไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
หน้าบ้านเจอคนเจ็บเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
คือนายนิคมแก้มจุพลอายุสี่สิบหกปี
โดนแทงสองแผลที่ชายโครงด้านซ้ายแล้วก็โดนที่ไหล่ซ้าย
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงเป็นน้องชาย
คือนายนิยมอายุสี่สิบห้าปีนะคะ

ซึ่งกู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บสองพี่น้องส่งโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายนิยมนายนิยมที่เป็นน้องเนี่ยนะคะได้โทรศัพท์ไปหานายนิคมที่เป็นพี่
เพื่อที่จะปรึกษาปัญหาในครอบครัว
เพราะว่าน้องชายเนี่ยทะเลาะกับภรรยา
ทีนี้ต่อมาค่ะพี่ชายก็เลยมาหาน้องชายที่บ้านหลังนี้นี่แหละ
จะช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาให้กับครอบครัวของน้อง
แต่ตอนมาถึงปั๊บน้องชายเข้าใจผิด
ว่าไอ้ที่พี่มาหาเนี่ยพี่เข้าข้างเมียไม่ได้เข้าข้างน้อง
ก็เลยทำให้น้องมีปากเสียงกับพี่ชายทะเลาะกันแรงเลยค่ะ

น้องมีมีดพี่มีแฉลง
น้องเลยเอามีดดาบยาวสองฟุตนะคะ
พี่ชายก็ไปหยิบแฉลงมาแล้วก็สู้กัน
เจ็บทั้งสองฝ่ายคือนอนเลือดอาบเลยคุณผู้ชม
ด้านตำรวจก็ได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจยึดอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวจะต้องรอให้นิยมกับนิคมสองพี่น้องอาการดีขึ้นก่อน
แล้วเดี๋ยวจะต้องเรียกตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ